กันหน่อยเด็ดเหมือนกันแต่เด็ดในทางที่ไม่ดี

บุกเข้าไปหาแฟนแฟนทำงานในคลินิกเสริมความงามทะเลาะกันครับ

งานนี้น่าจะมีงานว่างอีกหนึ่งตำแหน่งนะฮะ

ที่เขาเรียกเนี่ยเขาจะไปเอาเรื่องผู้ชายที่ไปห้าม

แล้วก็ไปเรียกเขาแน่จริงออกไปดิเจอข้างนอกดิ

มีคนถ่ายเอาไว้ได้คุณผู้ชมในคลินิกนี้นะ

คือท้าทายให้ออกไปข้างนอกใครจะกล้าออกไป

เข้ามาเรียกให้แฟนสาวออกไปเคลียร์ข้างนอก

ไม่ให้เรื่องราวมันบานปลายเดี๋ยวมีการลงไม้ลงมือกัน
ใครไปห้ามไปมองหน้าก็ไปด่าเขา

เหตุการณ์ก็เลยเกิดขึ้นตามคลิปเลย
ผู้หญิงคนถ่ายเอาคลิปมาลงในโซเชียล
บอกว่ารายเดอร์หนุ่มคนนี้บุกเข้าไปแสดงพฤติกรรมแย่
ตอนที่ลูกค้าอยู่เนี่ยเยอะแยะไปหมดเลย

และที่สำคัญก็ทำให้คลินิกนั้นเสียชื่อเสียงด้วย
สุดท้ายก็มีการเรียกตำรวจเข้ามาช่วยกันเจรจา
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่คลินิกแห่งหนึ่งที่จังหวัดเพชรชบูรณ์ครับนะชาวเน็ต
เพราะว่าใส่เสื้อหลาแบบนี้ต้นสังกัดก็คงจะเห็นแหละ
อาจจะมีการตรวจสอบแล้วก็ยกเลิกรหัสกันต่อไปตามมาตรการของรายเดอร์เขา
แต่ว่าพฤติกรรมแบบนี้เราไม่ได้เหมารวมว่ารายเดอร์ทุกท่านจะเป็นแบบนี้นะ
เพาะหนุ่มคนนี้เท่านั้นนะคนที่ทำงานอย่างสุจริตในอาชีพนี้ก็มีเยอะแยะมากมายกันไป
แต่ว่าเขามีปัญหาส่วนตัวคือทะเลาะกับแฟนจะมาเคลียร์กับแฟน
แต่เขาใส่เสื้อรายเดอร์ยี่ห้อนี้มาก็เลยกลายเป็นประเด็นนิดหน่อย
ยังไงเหตุการณ์นี้ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นบานปลายไปมากกว่านี้
อย่างที่คุณถามว่าตำแหน่งรายเดอร์น่าจะว่างอีกหนึ่งตำแหน่ง
ดิฉันว่าคนในคลินิกอาจจะว่างอีกหนึ่งตำแหน่งก็ได้